ตำรวจไปจับกลุ่มพระตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาส

หลังจากที่ลาศิกขา
จับได้แล้วก็พาไปลาศิกขา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะก่อนหน้านี้

บอกว่าพบพระนั่งดื่มสุราเมามาอยู่กับวัยรุ่น
ริมถนนข้างสถานีรถไฟ
ก็เลยถูกชาวบ้านแจ้งจับ
นี่คือช่วงของการลาศิกขานะครับ
พระวีระจารุวันโนเข้าทำพิธีลาศิกขา
หลังถูกตำรวจนำตัวไปให้พระมหาวันบรงมหัพโล
ขานุการเจ้าคณะอำเภอวาบรินชำราบ

ก่อนหน้านี้ตำรวจรับแจ้งจากชาวบ้าน
พบพระวีระหรือนายวีระชายแดง
นั่งดื่มสุราเมาไม้อยู่กับวัยรุ่น
ริมถนนข้างสถานีรถไฟอำเภอวาบรินชำราบ
พร้อมกับพูดคุยโหกเวกเสียงดัง

คือเป็นการรวมกลุ่มกับวัยรุ่นไปเลยแหละ
พอมีสุราเข้าไปด้วยนะฮะเลยเสียงดัง

ชาวบ้านก็เห็นพฤติกรรมพระเอ๊ะ
ทำไมเป็นแบบนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
เข้าตรวจสอบทราบว่าพระวีระเนี่ยเพิ่งกลับจากไปร่วมงานแต่งของลูกสาวอ๋อ
แล้วก็ถือโอกาสดื่มเหล้ายาดองฉลอง
ขากลับก็ไปพบกับญาติรุ่นหลานก็ชวนดื่มกันอีก
นั่งดื่มด้วยกันจึงถูกควบคุมตัวไปลาศิกขา
พระท่านมีดื่มมาแล้วก่อนดื่มยาดองมาแล้วก่อนหนึ่งใช่ไหม
แต่ว่า ไปต่อไปต่อได้สิทธิ์ไปต่อ
ได้สิตรงไหน ผมกำลังจะบอกว่าญาติรุ่นหลานเนี่ย

ก็นี่ไงได้สิทธิ์จากหลานนี่ไง
โอ้โหนะฮะโดยนายวีระนะฮะ
ประกอบอาชีพเป็นพนักงานขับรถประจำทาง
อำเภอวารินชำราบแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยนะ

แล้วก็ได้อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
เนี่ยผมโกรธรุ่นหลานนี่แหละ ไปชวนพระต่อทำไม